เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมคะผึ้งหลวงผึ้งป่านับเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศแล้วก็ผืนป่าอย่างมาก
แต่ว่าในบางพื้นที่กลับมีนายพานล่าผึ้งเพื่อเก็บรังผึ้งไปกินไปขายอะค่ะ
หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะอาชีพแบบนี้จะทำให้ผึ้งหายไปจากธรรมชาติหรือเปล่า
พาไปดูนายนิวัฒน์สมศักดิ์นายพลานล่าผึ้งในพื้นที่บ้านโซตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองพะเยานะคะ
นี่ค่ะภาพนี้เลย โดยนายพันกลุ่มนี้ได้มีการนำอุปกรณ์ไปตีผึ้งหลวงที่ทำรังใต้ต้นมันสำปะหลังอะค่ะ
แล้วก็บริเวณต้นไม้ต่างๆโดยไม่มีการสวมชุดป้องกัน
มีเพียงการจุดไฟให้ควันลอยฟุ้งเพื่อไล่พุ่งให้พึ่งบินหนีไป
แล้วก็ไม่ให้ผึ้งมาต่อยเขาขณะที่มีการเก็บรังผึ้งอะค่ะ นายพรานเขาเล่าแบบนี้นะคะว่า
หลังจากมีการว่างงานก็จะออกมาหาผึ้งตามเขตป่าไร่สวนต้นไม้แบบนี้แหละ เพราะว่าผึ้งชอบมาทำรัง
จะมีการตีรังเอาน้ำผึ้งอะค่ะมากินมาขายสร้างรายได้ให้ครอบครัว
สำหรับน้ำผึ้งหลวงป่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นน้ำผึ้งที่มีคุณภาพ
มีโภชนาการสูงมากหายากแล้วก็ราคาแพง เป็นที่ต้องการของใครหลายๆคนในการดื่มกินเพื่อสุขภาพ
บางคนบอกว่าใช้เป็นยารักษาโรคแล้วก็เป็นยาอายุวัฒนะนี่คือความเชื่อของเขานะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะ ผึ้งถือว่ามีความสำคัญในระบบนิเวศทางธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมอย่างมาก
เพราะว่าเป็นตัวกลางในการกระจายเกสรพืชเพื่อผสมพันธุ์พืชในป่าให้ความสมดุลในระบบนิเวศอีกด้วยนะคะ
นอกจากนี้อาชีพพรานผึ้งเนี่ยถือว่าหลายคนก็ห่วงใยแล้วก็กลัวค่ะ
กลัวว่าจะเกิดปรากฏการณ์รังผึ้งล่มสลาย ลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว
รวมถึงอัตราในเรื่องของการใช้สารเคมียาฆ่าแมลงต่างๆโดยเฉพาะในพื้นที่ของเกษตรกร
ก็อาจจะทำให้ผึ้งเนี่ยตายยกรังกันได้ บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดว่าปล่อยปละละเลยแบบนี้
อาจจะทำให้เป็นปัจจัยสำคัญ แล้วก็เป็นตัวแปรที่ทำให้ผึ้งลดจำนวนลงจากธรรมชาติของเราด้วยนะคะ
บางคนก็ตั้งคำถามคุณผู้ชมบางคนก็บอกว่าเอ๊ะแบบนี้เอ๊ะต้องมีกฎหมายในการคุ้มครองผึ้งหรือเปล่านะคะ
คุณผู้ชมคะไปดูกันต่อที่โลกร้องต่างประเทศกันบ้างค่ะ
ที่มาลดีฟนะคะ ตอนนี้ต้องเผชิญกับวิกฤตภาวะโลกร้อนอย่างหนักค่ะ
เนื่องจากว่าทางสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลของสหราชอาณาจักร
กำลังมีการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกกว่า หนึ่งพัน เมตร
มีการประเมินสภาพของทะเลมัลดีฟ ซึ่งมัลดีฟหลายคนคงทราบดีอยู่แล้วนะคะ
ว่าเป็นประเทศที่มีเกาะเกือบ หนึ่งพันสองร้อย เกาะ ภายในหมู่เกาะก็จะมีเกาะปะการัง ยี่สิบหก แห่งอะค่ะ
กระจัดกระจายอยู่รอบพื้นที่ เก้าหมื่น ตารางกิโลเมตร ซึ่งรัฐบาลของมัลดีฟเองเขาก็มีการกำหนดนโยบายนะคะ
เกี่ยวกับการปกป้องระบบนิเวศอันมีค่าของเกาะ ซึ่งมาลดีฟเนี่ยถือว่าเป็นเกาะที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งจุดห้า เมตร
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงด้านของสภาพภูมิอากาศ ก็จะทำให้เกิดปัญหากับคนในประเทศ
พื้นที่ทะเลเองโดยรอบก็มีสัตว์น้ำหลายพันนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาทูน่าฉลามเต่าทะเลแล้วก็ปลาไหล
ซึ่งพวกมันเนี่ยก็ล้วนแต่ได้สัมผัสกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศ
โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะ คลื่นความร้อนทำให้มัลดีฟเกิดการฟอกขาวครั้งใหญ่ของปะการัง
ต้องใช้เวลา สิบห้า ปีนะคะคุณผู้ชมกว่าจะฟื้นตัวได้
ขณะที่ปัญหาคลื่นความร้อนซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นบ่อยแล้วก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ
ก็ถือว่าอันตรายแล้วก็หลายคนก็ห่วงชีวิตของสัตว์ที่อยู่ใต้ทะเลอีกด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ